ข่าวต่อไปนี้คงต้องถามคุณผู้ชมและคุณอริยาด้วย
ทุกวันนี้ไปเข้าห้องน้ำสาธารณะโดยเฉพาะห้องน้ำปั๊ม
ระแวงไหม ระแวงระวังกลัวมองหมดเลยค่ะคุณทัศนัยมองว่าช่องลมเอ๊ะมันมีอะไรไหม

ถูกต้องไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะผู้ชายก็ต้องระวัง
ผู้หญิงคนหนึ่งไปเข้าห้องน้ำปั๊มแถวพัฒนาการ
ซ้ายมองขวามองล่างแล้วไม่พอ
เงยหน้าบนเพดานโอ้โหมือถือมันถูกติดอยู่บนเพดาน
นี่คือเขาใช้วิธีง่ายเลยนะคุณผู้ชม
มือถือหันหน้าที่มีกล้องออกมาลงพื้น
แล้วก็เอาสก๊อตเทปแปะมือถือติดอยู่ข้างบน
คือต้องใช้ความพยายามขนาดไหนครับ

เพื่อที่จะถ่ายภาพผู้หญิงเข้าห้องน้ำเนี่ย
ผู้หญิงเขาบอกว่าโอ้โหทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วก็ไม่รู้ว่าถ่ายมานานเท่าไหร่แล้ว

โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวเลยบอกว่าโอ้โหอยากเตือนภัยผู้หญิงมากเลยนะ
เวลาเข้าห้องน้ำสาธารณะเนี่ยนะฮะ

ก็เลยไปเข้าห้องน้ำปั๊มแถวพัฒนาการยี่สิบในกรุงเทพ

มองช่องประตูซิมันมีรูไหม
ข้างล่างเนี่ยตรงช่องระหว่างห้องน้ำมันมีอะไร

หรือตรงด้านบนผนังมันมีคนถ่ายคลิปอยู่หรือเปล่า
แต่สิ่งที่มันไม่คาดคิดคือใครจะคิดว่าจะเห็นมือถือไปติดสก๊อตเทป
แปะอยู่บนเพดานแบบนี้แล้วก็ถ่ายเหมือนถ่ายเธอมาจากเพดานแบบนี้
เธอตกใจมากเลยฮะรีบทำธุระให้เสร็จแล้วก็ปีนขึ้นไปบนกำแพง
เอามือถือลงมาเองด้วยด้วยตัวเองนะแล้วก็เอามือถือนี้ไปถามพนักงานปั๊มว่า
ของใครรู้ไหมเนี่ย นะเป็นเป็นของใครหรือเปล่าอะไรพนักงานก็บอกว่าไม่มีใครรู้เรื่อง
เธอก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวขอเอามือถือเครื่องนี้ไปแจ้งความแล้วกันนะ
แล้วเธอก็เอามือถือเครื่องนี้ไปแจ้งความที่สอนอครองตันไปลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานเอาไว้
เพื่อที่จะหาเจ้าของโทรศัพท์มือถือนี้อยากรู้ว่าเป็นใครแล้วก็ไม่รู้ว่าติดมานานแค่ไหนแล้ว
มีผู้เสียหายถูกถ่ายกี่คนก็ยังไม่ทราบเธอบอกเลยว่าไม่เคยคิดเลยว่าจะโดนกับตัวแบบนี้
พร้อมติดแฮสแท็กในเฟซบุ๊คด้วยว่าโลกนี้อยู่ยากขึ้นทุกวัน
แฮสแท็กเตือนภัยผู้หญิงกับห้องน้ำสาธารณะ
เออแต่เอาจริงนะคือตอนที่เธอเอาลงมาเธอบอกว่าโทรศัพท์มันก็ยังอัดอยู่

คือดิฉันแค่คิดเองว่าถ้าเกิดว่าคนที่กดอัดคือความจริงเขาก็ต้องกดอัดก่อน

เออมันคงมีหลักฐานที่จะสาวไปถึงเจ้าของมือถือได้อยู่บ้างนะครับ
เรื่องนี้ถูกแชร์ไปคนแชร์เยอะโดยเฉพาะผู้หญิงนะ สี่พัน กว่าแชร์ครับ
โทรศัพท์รุ่นนี้เคยใช้นะแต่มันถ่ายได้นานอยู่นะเป็นสิบนาทีเลย
แต่มันก็เป็นมือถือที่เป็นรุ่นเก่าหน่อยนะไม่ได้เป็นสมาร์ทโฟนอะไร
นะฮะแล้วก็แบตมันอึดด้วยนะฮะแต่ก็ไม่รู้ถ่ายได้กี่ชั่วโมงแหละครับ
แล้วเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าจริงแล้วคนทำน่าจะอยู่ในบริเวณนั้นแหละ
เคยเข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเคยแอบโดนถ่ายหรือเปล่าเพราะ
เจ้าของปั๊มตรวจสอบหน่อยว่าใครเป็นคนเข้ามา
เพราะว่าน่าจะมีกล้องวงจรปิดที่จะจับภาพได้ว่าใครเข้าไปห้องน้ำ
แล้วก็ไปติดโทรศัพท์มือถือไว้แบบนี้
อะก็ฝากเตือนนะเข้าห้องน้ำก็มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลัง

พออ่านข่าวแล้วเนี่ยนะคะภัยมันอยู่รอบตัวจริงคุณผู้ชม
จะไปที่ไหนโดยเฉพาะที่สาธารณะนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้ให้ดีนะคะ